ถ้าหากว่าไปจับชาวบ้านธรรมดาก็เป็นเรื่องปกติ
แต่คราวนี้เนี่ยตำรวจจับกลุ่มตำรวจด้วยกัน
ซึ่งมีเอี่ยวกับเรื่องยาเสพติดในเบื้องต้นที่มีการซัดทอดกัน
นะครับคุณผู้ชมครับคือเรื่องนี้ย้อนความกลับไปนิดหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สองคน
ยาบ้าและก็ยาไอซ์ยึดมาเป็นของกลาง
แล้วผู้ต้องหาสองคนนี้ซัดทอดว่าได้ของกลางเหล่านี้เนี่ย
มาจากผู้กองคนหนึ่งซึ่งเป็นตำรวจที่สนบวรมงคล
ระหว่างที่กำลังขยายผลอยู่ครับก็มีโทรศัพท์จากผู้กองคนนั้นโทรเข้ามา
ตำรวจก็เลยมีการประชุมวางแผนกันแล้วกระทั่งนำไปสู่การขอสารอนุมัติหมายจับ
แล้วก็ไปจับกลุ่มได้ในเบื้องต้นตอนนี้สารอนุมัติหมายจับรวมทั้งหมดหกคนแล้วนะครับ
ในคดีนี้นะครับคุณผู้ชมล่าสุดครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรนะครับบอกว่าหลังจากที่ เดินทางมาถึงกองบังคับการตำรวจนครบาล
เพื่อสอบปากคำตำรวจหกนายซึ่งถูกศาลจังหวัดตลิ่งชันออกหมายจับ
คดีลักลอบค้ายาเสพติด ตำรวจทั้งหกนายเนี่ยยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
คือในจำนวนนี้จะเป็นระดับรองสารวัตรและก็ชั้นประทวนด้วย
ทั้งหมดให้การปฏิเสธอยู่โดยอ้างว่ายาเสพติดนั้นเนี่ย ที่ยึดได้เป็นของกลาง
ซึ่งจับกลุ่มได้มาจากผู้ค้ายาเสพติดรายอื่นแต่ทว่ายังไม่ทันจะได้ส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวน
ก็มีตำรวจอีกชุดหนึ่งซึ่งขยายผลมาจากการไปจับกลุ่มผู้ต้องหาสองคนก่อนหน้านี้
ก็มาตรวจค้นแล้วก็พบกระเป๋าเป้สีแดงภายในนะครับก็พบว่ามีทั้งยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์ด้วย
ขณะเดียวกันครับก็เห็นว่าผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์จะให้การแบบนั้นก็ได้
แต่ยืนยันว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดผู้ต้องหาทั้งหมด
เพราะได้รวบรวมพยานหลักฐานจนกระทั่งศาลจังหวัดตลิ่งชันท่านอนุมัติหมายจับ
ในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
และหากการสอบสวนพบหลักฐานไปเชื่อมโยงถึงใคร
พลตำรวจโทสานิตบอกว่าไม่ปกป้องนะครับ ดังนั้นดำเนินการขั้นเด็ดขาด
เพราะถ้าหากว่ามีเนื้อร้ายต้องตัดทิ้ง รวมทั้งตำรวจที่ทำความผิดก็ไม่ใช่คนส่วนใหญ่
ทำงานเพื่อประชาชนแล้วก็บ้านเมืองดังนั้นเอาจริงเอาจัง
นอกจากนี้ครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมีคำสั่งให้พันตำรวจเอกวิรดลทัพทิมดีและพันตำรวจโทสุภาพเพชรรัตน์ผู้กำกับการและสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลบวรมงคล
มาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจนครบาลนาน สามสิบ วัน
หรือจนกว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จนี่คือหนึ่งคดีแรกที่ตำรวจไปมีชื่อเอี่ยวกับยาเสพติด
และหากมีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานกันต่อคราวนี้อีกหนึ่งคดีครับ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดล่อซื้อยาเสพติดจาก ตำรวจเหมือนกันแต่เป็นการล่อซื้อจากสิบตำรวจตรีพิษณุพงษ์งามธุระผู้บังคับหมู่งานจรา
กองกำกับการ หก พร้อมกับยึดยาไอซ์ได้ ยี่สิบแปด กิโลกรัม ซึ่งรับสารภาพว่าเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดให้กับเครือข่ายชาวม้ง

ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้มีคำสั่งย้ายตำรวจสี่นายในสังกัดกองบังคับการ
ตำรวจจราจรได้แก่ผู้กำกับการหกรองผู้กำกับการหกสารวัตรงานจราจร
แล้วก็รองสารวัตรงานจราจรให้มาช่วยงานราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลนาน สามสิบ วัน หรือจนกว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จ
โดยได้มีคำสั่งให้ตำรวจทั้งหกนายที่ถูกออกหมายจับ
ออกจากราชการเอาไว้ก่อนซึ่งตามพรบยาเสพติด
กรณีตำรวจทำผิดซะเองเนี่ยจะต้องได้รับโทษหนักกว่าคนทั่วไปถึงสามเท่านะครับ
ซึ่งคดีแบบนี้เรื่องแบบนี้เดี๋ยวหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
อย่างที่บอกเอาไว้ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ